เจ๊เกียวเนี่ยก็มีของดีบูชาเหมือนกับสมัยที่

เพราะว่าเนี่ยมันคือลูกสาว

บางทีมันก็คล้ายๆจะเป็น
กินดอกไม้จันทร์นะแม่ อุ้ย มูไนท์วันอังคารสี่